คุณผู้ชมดิฉันจำได้ว่าวันนี้ฉันเพิ่งอ่านข่าวเรื่องหาดจอมเทียนที่มันเป็นหาดแบบขาวสะอาด
ทรายสวยไม่มีร่มกลาง ใช่ค่ะ นี่เอาทรายมาถมใหม่ อันนี้แฟ้มภาพนะ
ตอนที่เขามาถมใหม่แล้วสวยกลางวันจะไม่มีผู้ค้าผู้ขายไม่มีเก้าอี้ผ้าใบไม่มีเต็นต์ไม่มีร่ม
เออพอเห็นภาพสวยแบบนี้แล้วดูภาพปัจจุบันหน่อยได้ไหม
ดูภาพปัจจุบันว่าเป็นยังไงค่ะ นี่เราให้ดูเนี่ยนะกลางคืนคุณผู้ชม
เพราะอะไรแสงไฟที่เห็นนั่นน่ะพ่อค้าแม่ขายเขามาจับจองพื้นที่ตรงหาดทรายครับ
เขาเอารถเข็นมานะคุณนะบาง
ขายของเนี่ยก็มาเปิดท้ายขายกันแบบนี้มีเครื่องดื่มมีอาหารมีอะไรเต็มไปหมดเลย

เป็นตลาดแบบแถบยาวมาก เนี่ยแล้วคือบางร้านอะไม่ใช่แค่รถเข็นอย่างเดียวไง
โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งของคนที่จะมาซื้อของที่ร้านเนี่ย

ไฟเฟย์มาประดับประดาเหมือนเป็นการแสดงสัญลักษณ

แต่ว่าถามว่าน่าไปไหมผมเคยไปเดินนะ

ก็รู้สึกว่าแฮปปี้ดีมันเป็นเหมือนตลาดชุมชนนะคุณ

แต่เอาจริงคือการจับจองพื้นที่ตรงนี้
มันเป็นการใช้พื้นที่สาธารณะหาผลประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตไง

ใช่ค่ะแล้วประชาชนนักท่องเที่ยวคนอื่น
ที่เขาจะใช้พื้นที่หาดในการพักผ่อนหย่อนใจ

เพราะว่าถูกร้านค้าต่างจับจองแล้ว
สภาพพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเสื่อมโทรม
อีกอย่างหนึ่งเวลาที่มีร้านเยอะมาขายของเยอะ

ขยะขยะมันตามมาแล้วมันมีทุกวัน
เรื่องนี้มันกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างเทศบาลตำ

แล้วก็ผู้ประกอบการที่เขามาจับจองพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะ ทางเทศบาลตำบลนาจอมเทียนเนี่ยเขาก็ต้องร่วมกับฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็สภนาจอมเทียน
รวมถึงสำนักงานเจ้าท่าพัทยานะ

มาหาข้อสรุปกันว่าจะเอายังไงดี
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือหนังสือในการออกประกาศ
ห้ามผู้ประกอบการจับจองพื้นที่ชายหาดทางเท้าผิวจราจรมาขายของค่ะ
นี่แหละคือการทวงคืนพื้นที่ของหาดจอมเทียนตรงนี้
ก็มีห้าหน่วยงานแหละเข้ามาตรวจสอบจับกลุ่มใครฝ่าฝืนนะ

แล้วจะเริ่มยี่สิบเจ็ดมิถุนายนอันนี้คือหลังจากที่มีหนังสือประกาศออกมา

ร้านค้าขายต้องเย็น
เดี๋ยวต้องดูนะว่าเย็นนี้จะมีใครฝ่าฝืนประกาศของทางพื้นที่บ้างหรือเปล่า
แต่พ่อค้าแม่ค้าคงเสียใจเหมือนกัน
อดหาพื้นที่ขายเลยนะฮะแต่เพื่อความสะอาดเนอะ
แล้วความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยเดี๋ยวจะมีผลวันจันทร์หน้าแล้วด้วยนะคะ
ถ้าเกิดใครฝ่าฝืนโดนดำเนินคดีนะคะ ครับ